ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเป็นอุบัติเหตุไม่คาดคิดนะคะ
ช่วงนี้ข่าวเรื่องของไฟดูดไฟรั่วไฟช็อตจนเสียชีวิตเนี่ยมีบ่อย
ต้องระวังช่วงนี้ฝนตกด้วยนะคะฟ้าฝน
มีเหตุการณ์เกิดขึ้นผู้ชายคนนึงค่ะเป็นลูกชายอดีตผู้ใหญ่บ้าน
เขาเอารถไถเข้าไปจอดเก็บปรากฏว่าหายไปนาน
พ่อออกตามหาไปเจอตอนค่ำเสียชีวิตอยู่คารถไถอะ
สาเหตุก็คือผ่านรถไถอะค่ะ ไปวางทับสายไฟ
แล้วเป็นสายไฟแรงสูงไฟดูด เสียชีวิตคารถไถเลยนะคะ
ตำรวจสพด่านคุณทศหน่วยกู้ภัยปริสุทธโธช่วยกัน
นำร่างของนายชินพงศ์แสภัยศาลอายุสามสิบเจ็ดออกมาจากรถไถค่ะ
เพราะว่าถูกไฟดูดเสียชีวิตคารถเลยตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวานนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ยุ้งข้าวบ้านของตัวเองล่ะค่ะ
ในพื้นที่บ้านสะจราเข้อำเภอด่านคุณทศจังหวัดนครราชศรีมา
ตามตัวไม่มีร่องรอยการต่อสู้อะไร
แต่ผานรถไถผานที่เล็กสุดนะคะอยู่อันสุดท้าย
ไปวางทับสายไฟแล้วเป็นสายไฟแรงสูงอะสองร้อยยี่สิบโวลต์
แล้วพอไปวางทับสายไฟมันบาดสายไฟลงไป
แล้วก็ที่ชายโครงด้านซ้ายของผู้ตายมีรอยช้ำคล้ายกับโดนไฟดูดเนี่ยค่ะ
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐนักข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ไปคุยกับนายมณฑลแสภัยศาลซึ่งเป็นคุณอา
เขาก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อวานนี้ผู้ตายกำลังเก็บรถไถ
แล้วก็เห็นว่ามีผานเนี่ยดินมันติดอยู่เยอะ
ฝนตกลงมาด้วยลมแรงด้วย
แล้วก็เห็นว่าสังกษีด้านบนมีน้ำไหลลงมาเยอะด้วย
ก็เลยเอารถไถเนี่ยถอยหลังเอาผ่านไปล้างน้ำ
เราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูดีกว่าจะได้เข้าใจเห็นภาพชัดนะคะ

คือจังหวะที่กำลังถอยหลังเข้าแบบนี้ค่ะ
ลมแรงสายไฟก็เลยตกลงมาที่พื้น
ผานไถมันหนักค่ะแล้วมันไปทับแบบนี้
มันคมด้วยไปตัดสายไฟเกือบขาดไฟเลยรั่ว
แล้วก็ไฟเนี่ยแผ่ไปยังตัวรถ
ผู้ตายดับเครื่องแล้วนะคะเก็บเบาะกำลังลงจากรถ
แล้วก็เอื้อมมือไปจับคานหลังคาทีเนี้ย
พอเท้าโดนพื้นใส่แค่รองเท้าแตะค่ะ
แล้วมันมีน้ำแล้วไฟมันรั่วอยู่อะค่ะ
ก็เลยโดนไฟดูดตัวไปกระแทกกับตัวรถไถ
แล้วก็คาอยู่แบบนั้นไม่มีใครเห็นงานหลายชั่วโมง
เสียชีวิตเลยอะค่ะมารู้อีกทีก็คือช่วงค่ำ
พ่อออกตามหาเห็นลูกฟุบอยู่กับรถไถ
พยุงตัวตัวพ่อเองก็ถูกไฟดูดเหมือนกันนะคะ
ก็รีบปล่อยตัวลูกชายแต่ว่าพ่อใส่รองเท้าบูธ

สายไฟอันนี้คือแขวนอยู่ตรงช่วงนี้ครับ
ตรงตะปูครับอันนี้มันเห็นอยู่ประจำ
มันเป็นฝนมันตกลงลมมันแรง
ทีนี้มันพัดตกล่วงลงมาที่พื้น
พอดีคนขับไม่ได้สังเกตดูประมาทไม่ได้สังเกตดู
คิดว่าจะเอาผ่านมาล้างน้ำ
มาเขาว่าประหยัดน้ำปลาปลาไงให้น้ำมันไหลซ้อดินที่ติดผ่านมาให้
ให้มันสะอาด แต่พอดีมาถึงไปที่ปั๊บก็วางหาลงไป
ไม่ได้สังเกตผ่าอันสุดท้ายมันตรงสายไฟหรือเปล่าเลยสับลงไปมันขาด
พอมันขาดปั๊บมันก็เกิดไฟช็อตขึ้นมาครับ วันนี้ญาติญาติก็ได้นำศพของผู้ตายไปตั้ง
เพ็ญกุศลที่วัดสะจราเข้นะคะส่วนพ่อของผู้ตายค่ะ
เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านสาจราเข้คุณพ่ออุดมแสภัยศาลอายุหกสิบสี่
ก็เล่าให้ฟังอะนะคะก็อย่างที่เราบอกไปอะค่ะ
ว่าลูกชายเอารถไถเข้าไปจอดคือไปตั้งแต่เที่ยงอะ
แล้วก็ไม่กลับเข้าบ้านสักทีจนใกล้ค่ำแล้วพ่อก็เลยเดินออกไปดู
เห็นว่าลูกฟุบอยู่กับรถไถไปพยุงเนี่ยนะคะพ่อเองก็ถูกไฟดูดด้วยเหมือนกัน
ก็เลยรีบไปถอดปลั๊กไฟที่ต่อมาจากที่บ้าน
มองดูมือก่อนก่อนจะแตะลูกน่ะพอแตะปุ๊บปุ๊บโอ้ มองดูตีนี้เขียวแล้ว มันกติสอนใจอะ แล้วไอ้คนที่ตายนี่ก็เป็นช่างไฟฟ้า เขาเดินสายไฟอะไรตามบ้านอะ เนี่ยค่ะทางคุณพ่อ
ของผู้ตายก็เลยบอกว่าช่วงนี้ฝนตกหนักนะฟ้าฝนแบบนี้ต้องระวังให้ดีเรื่องของสายไฟอะไรแบบนี้ค่ะ